ช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพยาวครับ
ไปที่นั่นนะครับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะครับ
เขาได้แกะสลักพระพุทธรูปปางต่างตามโขดหิน
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ครับ
พระพุทธรูปที่แกะสลักบนหน้าผาหินทอดยาวบนเนินเขาประมาณสองกิ
บนหน้าผาหินบนอุทยานพุทธศิลป์ที่วัดห้วยผาเกี้ยง
หรือว่าผาธรรมนิมิตรอำเภอเมืองพยาว
เป็นฝีมือของพระบันเลงสุขโมเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ซึ่งพระบันเลงเนี่ยเล่าว่าจำภาษาอยู่ในวัดแห่งนี้เพียงรูปเดียวมาตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งมีหน้าผาหินยาวเงียบสงบ
ต่อมาครับก็ได้แกะสลักพระพุทธรูปรอยพระพุทธบาทติดตามโขดหิน
เพื่อเป็นแหล่งประวัติศาสตร์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
แล้วก็แกะสลักพระพุทธรูปนอน ตะแคงซ้าย
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงราชการที่เก้าครับ

กามโภคีก็คือยังยินดีในโภคทรัพย์คือยังอยู่ในราชสมบัติอยู่
ที่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า
ซึ่งหมายถึงพระเจ้าอยู่หัว องค์ที่เก้าของเขาเนี่ย

เขาบอกว่าเริ่มแกะสลักพระพุทธรูปปางต่างๆตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยการเอาหินตามหน้าผาและตามโขดหินในบริเวณวัด
ทำการแกะสลักพระพุทธรูปและรอยพระพุทธบาทหลายขนาดครับ
เพื่อให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์คู่เมืองพยาว
และพัฒนาปรับปรุงวัดให้เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมครับ